คุณผู้ชมคะมาดูข่าวเศร้าที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไป
นักแสดงชื่อดังนะคะ เหมภูมิภาดิตนิตยารสวัยสามสิบเอ็ดปี
ที่พบว่าเสียชีวิตด้วยการผูกคอในคอนโดมิเนียม
ย่านลาดปลาเขาซอยห้าสิบแปดนะคะช่วงเย็นเมื่อวาน
คนที่อยู่กับเห็มเป็นคนสุดท้ายก็คือแฟนสาว
แฟนสาวบอกว่านอนหลับไปตอนสี่โมงเย็น
ตื่นมาสี่โมงครึ่งได้สี่โมงกว่าๆก็พบว่าเหมผูกคอตายแล้ว ทางครอบครัวก็บอกว่าก็เป็นเรื่องจริงที่เหมป่วยเป็นโรคซึมเศร้า นะคะ อืม
แต่ก็เรื่องสาเหตุอย่างแท้จริงเนี่ยยังไม่มีใครรู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ก็มีเพื่อนคนสนิทคุณมดดำคชาพาค่ะ
คุณมดดำบอกว่าสนิทกับคุณเห็มนะแล้วก็ทำพิธีกรด้วยกัน
แบบทำงานด้วยกันเยอะ บอกว่าเหมเนี่ยเหมือนกับว่าไปค้ำประกันให้กับเพื่อนคนหนึ่ง
แล้วก็เหมือนกับเพื่อนไม่ยอมใช้หนี้แล้วเหมอาจจะเครียดในเรื่องนี้หรือเปล่า
ตอนแรกคุณมดดำพูดในรายการว่าเป็นตัวเลขสิบห้าล้าน
แต่สุดท้ายคุณมดดำออกมาบอกว่าตัวเลขสิบห้าล้านเป็นการยกตัวอย่าง
แต่ก็ได้ข้อมูลมาว่าเป็นลักษณะที่ว่าเห็มน่าจะเครียดเรื่องของการไปค้ำประกันให้เพื่อน
เพื่อนไม่ใช้หนี้ก็เลยต้องมารับผิดชอบภาระหนี้แทนอย่างนี้หรอ
แต่ยังไม่ชัดเจนนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากคนสนิทค่ะ
ส่วนวันนี้เป็นคืนแรกค่ะที่ทางครอบครัวจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ให้กับเหมภูมิภาดิตนักแสดงชื่อดังนะคะวัยสามสิบเอ็ดปีที่วัดลาดประเขา
บรรยากาศเศร้าจริงค่ะมีทั้งคนในครอบครัวนะคะคนใกล้ชิด
ศิลปินดาราไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากดีเจต้นหอมดีเจมะตูมเอมมี่กลิ่นประทุม
นิววงศกรแมททิวดีนไปกันเยอะค่ะคนที่เคยร่วมงานกับเหมนะคะ
นี่คุณมดดำก็ไปเนี่ย ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณมดดำจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ซึ่ง เมื่อช่วงเย็นน้องสาวของคุณเหมค่ะคุณเม นัทนพินนิตยารส
ก็เป็นตัวแทนของครอบครัวเปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าคือส่วนตัวเนี่ยเมย์พอรู้มาบ้าง
ว่าเขาป่วยเขาเคยพูดสองสามครั้งว่าไปหาหมอมาแล้วก็กินยา
แต่ด้วยความที่พี่เห็มเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดก็ไม่คิดว่าเขาจะตัดสินใจแบบนี้
ส่วนใหญ่เวลาคุยกับที่บ้านก็คุยเรื่องปกติทั่วไปไม่เล่าถึงปัญหาสักเท่าไหร่
มารู้ข่าวว่าพี่เสียชีวิตก็คือห้าโมงเย็นเมื่อวาน ไปถึงที่เกิดเหตุหกโมงเย็น
ส่วนปัญหาเรื่องเงินก็รู้ตอนที่มีข่าวก็คือเรื่องที่มีปัญหาเรื่องของการจ่ายค่าเช่าห้อง
รู้แค่นั้นว่ามันเป็นแค่เรื่องเงินเล็กน้อยวันหนึ่งคงจะผ่านไปได้
แต่ไม่คิดว่าเขาจะมาตัดสินใจแบบนี้
ตอนนี้สภาพจิตใจของคนในครอบครัวแย่มากค่ะคุณแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจด้วย
น้องสาวบอกว่าคือไม่รู้ว่าคุณพ่อโพสต์หมายถึงอะไร
น้องสาวรู้แค่ว่าพี่ชายมีปัญหาหนักใจนิดหน่อย
เคยเห็นจดหมายลาตายที่แฟนของเห็มส่งไปให้ดู
แต่ไม่เปิดอ่านน้องสาวบอกไม่กล้าเปิดอ่านไม่อยากเปิดอ่าน
แต่ก็ไม่คิดว่าพี่ชายจะตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้
แต่ว่าเราไม่ไม่อ่านค่ะเราเห็น ใช่แต่เราไม่อ่านเราลบไปแล้วด้วยถ้าเรารู้เราก็จะพยายามล้างเขาตลอดนะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเขาส่งเรื่อยๆค่ะแต่ว่าเหมือนเราก็เห็นเนาะแล้วเราก็มองข้ามแบบเออไม่เป็นไรหรอกแบบถ้าเราสำหรับเราเราก็คนปกติเราก็ไม่คิดมาก
เราด่าเราบ่นแล้วก็จบอย่างเงี้ยเพราะว่าเออสำหรับเขา
เขาเก็บจริงค่ะเขาไม่ค่อยพูดคุณพ่อโพสต์เหรอคะ
จริงเมย์ไม่มีเฟซบุ๊คคุณพ่อค่ะเมย์ก็เลยไม่รู้จริงค่ะ
มีเขามีหนักใจ แต่เรื่องอะไรบ้างเมย์ไม่รู้จริงจริงค่ะ
ว่าเรื่องเพื่อนหรือเรื่องอะไรค่ะ อืมทีนี้ค่ะมาดูประเด็นที่คนสนิท
อย่างคุณมดดำคชาพาตันเจริญนะคะคือก่อนหน้านี้คุณมดดำได้ให้ข้อมูล
ผ่านรายการบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ช็อกมาก
ยังคุยกับเห็มอยู่เลยยังคุยกับผู้จัดการของเห็มอยู่เลยนะคะ
มดดำก็ยืนยันว่าเห็มเป็นโรคซึมเศร้าจริงแล้วมดดำก็บอกว่า
เหมือนกับว่าเห็มเนี่ยไปเซ็นค้ำประกันให้เพื่อน
แล้วเพื่อนเบี้ยวไม่ยอมจ่าย ทำให้อยู่ดีก็ต้องมีหนี้ก้อนโต
และตอนนี้เรื่องยังอยู่ในศาล อยู่ดีมาติดหนี้สิบห้าล้าน
เฉพาะหาเงินจ่ายดอกเบี้ยก็เท่าไหร่ได้เงินวันละหมื่นสองหมื่น
ยังไม่พอจ่ายดอกเบี้ยเลยเห็มก็เลยทำงานเยอะมาก
มีความเครียดมากขึ้นเรื่อยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
ก่อนที่จะตัดสินใจแบบนี้เห็มเขาก็คุยด้วยปกติ
ออกงานกันเป็นพิธีกรกันก็เลยเชื่อว่าการตัดสินใจผูกคอตาย
เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอันนี้เป็นสิ่งที่คุณมดดำ
เปิดเผยในรายการรายการหนึ่งแต่วันนี้คุณมดดำก็ไปร่วมงานศพ
คุณมดดำก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมคุณมดดำบอกว่า
เรื่องตัวเลขสิบห้าล้านบาทเนี่ยเป็นความเข้าใจผิด
ดำเองไม่ได้รู้ตัวเลขที่ชัดเจนหรอกแต่เป็นการยกตัวอย่างตัวเลขขึ้นมา
แต่ยอมรับว่าไอ้ประเด็นเรื่องของการค้ำประกันให้เพื่อนเนี่ย
เป็นเรื่องจริงแต่ตัวเลขยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
สิบห้าล้านบาทแค่ยกตัวอย่างเฉย
คือม่ำรู้มาสักปีนึงแล้วฮะแต่ก็เมื่อกี้อย่างแรกขอแก้ข่าวเรื่องสิบห้าล้านก่อน
ในรายการมดดำพูดแค่ว่าถ้าอยู่ดีคุณมีหนี้สินสิบห้าล้านอย่างนี้
เราเป็นดาราเราเราได้เงินวันหลักหมื่นจะต้องหาเงินผ่อนหลักล้าน
ดำไม่ได้รู้ตัวเลขนะฮะว่าเขาเท่าไหร่
แต่รู้ว่ามันเป็นเงินที่เขาไปค้ำประกันมาเรื่องเงินไม่ต้องไปตามแล้วฮะ
ดำว่าจบเถอะเพราะว่า มันก็จากไปแล้วอะ
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าทั้งหมดมันก็คือเราก็ไม่มีใครรู้ความจริงด้วยฮะ
มดดำเองก็ไม่ได้รู้ความจริงรู้แต่ว่าไปค้ำประกันมาแค่นั้นเอง
คือไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยรู้จักโมผู้จัดการก็คือพี่โม
โมพยายามรักษามาโดยตลอด รู้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ว่าเขาก็พยายามรักษาพ่อเขาเล่าให้ฟังว่าตอนห้าโมงเย็น
แทนที่นึกว่าลูกจะโทรศัพท์มาบอกว่าโทรมาเล่าว่าจะทำงานอะไร
กลับกลายเป็นว่าโทรศัพท์มาบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของเพื่อนด้วยนะครับ
เนี่ยนะครับได้โพสต์ข้อความอยู่นะฮะ
ยังมีข้อความหนึ่งบอกว่าเขาเป็นคนประเภทฮีโร่ใจสปอร์ต
ประเภทกูเองสุดท้ายเฟลล์กับการผิดคำพูดของเพื่อน
พ่อบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็แก้ได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ก็ดีมาสองสามเดือนไม่คิดว่าจะตัดสินใจประชดเพื่อนแบบนี้